คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่เขาบอกว่ามันเป็นการลวงออกมาเพื่อรุมทำร้ายหรือเปล่า
เพราะกลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตเลยนะคะจากการจมน้ำ
มันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกกลางดึกเนี่ยตำรวจสภวังน้อยเขารับแจ้งว่า
มีคนจมน้ำนะคะเสียชีวิตในคลองระพีพัฒน์ค่ะที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็เลยประสานเจ้าที่กู้ภัยนำร่างขึ้นมาจนไปรู้ว่าคนตายเนี่ย
ชื่อว่านายพานุพงศ์ยาคำอายุยี่สิบเอ็ดปี
สภาพตอนที่นำเขาขึ้นมาเนี่ยก็คือใส่นุ่งกางเกงนะคะเป็นลักษณะบ็อกเซอร์ค่ะ
ชั้นในเนี่ยอยู่ตัวเดียวก็เลยมีการส่งศพเนี่ยไปชนสูตร
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่ปทุมธานี
หาสาเหตุการตายก่อนส่วนเพื่อนเพื่อนของคนตายคือนายสุชาติ
ติการนี่เป็นแฟนสาวของสุชาตินะเล่าแบบนี้ผมกับแฟนจะออกมา
และพานุพงศ์เนี่ยคือขอออกมาด้วยถามว่าเอาแล้วออกมาจุดนี้ทำไม
เขาเล่าแบบนี้ว่าเพื่อนของแฟนสาวผมมีการแชทข้อความมาขอความช่วยเหลือ
ว่าถูกแฟนทำร้ายแล้วส่งลักษณะเป็นรูป หัวรูปสติ๊กเกอร์บอกร้องไห้
เขาก็เลยอะคุยกับแฟนสาวแฟนสาวอยากจะออกมารับเพื่อน
ก็เลยตัดสินใจค่ะออกมาแล้วตัวผู้ตายเนี่ยขอออกมาเป็นเพื่อนด้วย
หลังจากนั้นพอมาถึงแต่ในใจเนี่ยคิดแล้วแหละว่าเอ๊ะกลัวเหมือนกันนะ
เดี๋ยวจะมีการล่อลวงมาทำร้ายกันหรือเปล่า
สุชาติกับแฟนสาวก็คืออติการ

พานุพงศ์ตามมาด้วยก็คือคนตาย
แต่ด้วยความกังวลว่าจะถูกล่อลวงมาทำร้าย

เอามีดมาพอมาถึงหน้าวัดพยอม
เพื่อนของแฟนเข้ามายืนคุยกันอยู่สักพัก

ใช่ค่ะเพื่อนของแฟนสาวเขา
ผู้หญิงส่งข้อความมาหาผู้หญิงอีกคนนึง
บอกว่าช่วยหน่อยเขาถูกแฟนนุ่มทำร้ายร่างกาย
ช่วยพาหนีหน่อยแชทที่มาบอกนะฮะ
ใช่ค่ะ แชทที่เห็นเป็นข้อความสีน้ำเงิน
ก็คือแชทของอติการอติการ
ส่วนแชทข้อความสีขาวก็คือเพื่อนผู้หญิง
ซึ่งเป็นรุ่นพี่บอกว่าถูกทำร้ายร่างกาย

เดี๋ยวจะไปส่งที่สถานีรถไฟทางรถไฟอะไรเนี่ยนะฮะ

เจ้าตัวก็บอกว่าก็รู้สึกตังหิดตังหิดใจแล้วแหละ

ก็คือไปยืนคุยยืนคุยกับเพื่อนอยู่สักพักหนึ่ง
เอ้ากลายเป็นว่ามีกลุ่มเขาบอกว่าเป็นกลุ่มแฟนเก่าของเพื่อนนี่แหละซุ่มอยู่หลัง
ถีบรถมอเตอร์ไซค์ของเขาจนล้มแล้วก็ดึงกุญแจรถไม่ให้หนีด้วยแล้วยังคว้าไอ้กระบองเนี่ยเข้ามาหาตัวเขาตอนนั้นพยายามที่จะป้องกันตัวเองก็เลยเอามีดที่พกมาเอามาข่มขู่
แล้วก็วิ่งหนีกระโดดลงน้ำ
เพื่อที่กะว่าจะไหว้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
แต่ความที่เขาใส่กางเกงยีนใส่เสื้อแขนยาว

แล้วเขาบอกว่าคือมันก็ไปไหนไม่ได้

แต่ทีนี้เนี่ยคนตายก็คือนายพานุพงศ
เนี่ยเหมือนลักษณะหมดแรง
คือคนตายใส่กางเกงยีนคุณใส่กางเกงยีนด้วย
แล้วคนตายใส่เสื้อเหมือนเสื้อกันหนาวด้วย
คนตายไหว้มาถึงกลางทางแล้วนะฮะ
ปรากฏว่าไปไม่ไหว
จะขอเกาะพี่คนไปพี่คนก็เข้ามาช่วยเหมือนกัน

เพราะคนตายกำลังฉุดลงน้ำนะคุณ
ก็เลยต้องปล่อยคนตายก็จมต่อหน้าต่อตานะครับ
แต่ว่าตัวเองเนี่ยก็รอดมาได้นะคะกับแฟนสาวค่ะ
คุยกันได้แป๊บนึงก็มีคนมาเข้าชาร์จครับ ฝั่งนู้นครับ ใช่ครับ กลุ่มของของทาง ฝั่งนู้นมา มา
ส่วนทางด้านของอติกานะคะที่เป็นแฟนสาวของเขา
ก็เล่าว่าคือมีการเลิกรากับแฟนไปได้ประมาณสามวัน

แล้วก็อยู่ในกลุ่มของผู้ก่อเหตุด้วย
ส่วนผู้ตายเนี่ยพานุพงศ์เป็นน้องที่ทำงานแล้วขอมาเป็นเพื่อน
ก็เลยกลายเป็นว่าจริงตัวผู้ตาย
ไม่ได้รู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุเลยด้วยซ้ำ

ตำรวจล่าสุดเนี่ยจับกลุ่มคู่กรณีได้แล้วทั้งหมดหกคน
ตอนนี้อยู่ระหว่างทำการสอบสวนนะคะ
ครับนี่ฮะก็กลายเป็นประเด็นเลยฮะว่ามีการลวงออกมา
เพื่อทำร้ายร่างกายหรือเปล่านะฮะ